เกิดความวุ่นวายขึ้นที่อำเภอบ้านนา

ชาวบ้านนับร้อยคนเข้ารวมตัวกันมา

ลำพังเองเนี่ยเขาก็กลัวจะตายอยู่แล้วนะครับ
หากจะเอาคนที่มีความเสี่ยง

นักเรียนเยอะแล้วพวกเราเป็นอะไรอะไม่ใช่คนเหรอ แล้วมึงไม่ไม่กลัวชาว

คนกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้ามากักตัว

ที่บ้านนารีสอร์ทสิบสี่วัน

รวมตัวกันที่หน้ารีสอร์ทประท้วง
ไม่ให้ทางการพาคนกลุ่มเสี่ยงเข้ามากักตัวในพื้นที่
เพราะกลัวว่าจะพาเชื้อเข้ามาติดคนในพื้นที่
ซึ่งมีทั้งผู้สูงอายุคนป่วยเด็ก
แม้ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะพยายามชี้แจงแบบนี้บอกว่า
คนที่เข้ามาเนี่ยนะเนี่ยผ่านการตรวจหาเชื้อสองครั้งแล้ว

แต่ว่ายังต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วัน
ซึ่งไม่ได้มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค

ไม่พอใจเขาไม่สบายใจ
อันนี้ก็ต้องให้สิทธิ์ในความไม่สบายใจแก่เขานะครับ
ยืนยันไม่ให้รีสอร์ทนี้เป็นสถานที่กักตัวนะฮะ
เอาลองฟังเสียงผู้เกี่ยวข้องดูครับ
มีความจำเป็นในในพื้นที่อำเภอบ้านนาที่เราจะต้องมีเป็นของตัวเราเองเกิด บ้านเราเกิดไม่ได้เหมาะสมที่จะอยู่ ครับเบื้องต้นนะครับยืนยันไหมว่าข้างข้างในไม่มีผู้ที่กักตัวอยู่ครับ ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะค่ะตอนนี้ไม่มีค่ะยืนยัน ได้ค่ะ คือทาง ครับคือเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการชี้แจงนะว่าทำไมเลือกจุดนี้เพราะตรงนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้ง่ายมีทางเข้าออกได้ทางเดียวเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าออกเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบก่อนเนี่ยนะคะ
แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็คำถามเหมือนกันเพราะมันมีเอกสารฉบับหนึ่งเนี่ยเป็นเอกสารจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนครนายกคือสั่งปิดทุกโรงเรียนเลยแต่ยกเว้นอยู่สองโรงเรียนคือโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจปรกับโรงเรียนเตรียมทหารเขาก็เลยบอกอ้าวถ้าเกิด

แล้วจะนำเรื่องไปประชุมกับคณะกรรมการระดับจังหวัดอีกครั้งเพื่อหาสถานที่ใหม่ต่อไปนะฮะก็ทำให้ชาวบ้านพอใจปรบมือดีใจนะครับแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน คือต้องต้องยอมรับโดยปกติแล้วเป็นเป็นธรรมดานะครับนะฮะจะเอาคนที่มีความเสี่ยงไปเนี่ย คนในพื้นที่เขาก็ไม่สบายใจนะ ครับฉะนั้นก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้ครับ ค่ะอา ค่ะ องต้องคิดให้รอบคอบ ที่ไหนยังไงแล้วก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ด้วย ค่ะ ครับ ค่ะ